ซึ่งชายคนนี้เนี่ยครอบครัวเขามาแจ้งหายตัวปริศนาไว้
ปรากฏว่าไปพบอีกทีคือเป็นศพแล้ว

เจ้าหน้าที่เนี่ยต้องเรียกตัวภรรยามาสอบปากคำ
เพราะว่าก่อนหน้าที่มันจะเกิดเหตุเนี่ย
คือตัวภรรยากับผู้ชายคนนี้
ทะเลาะกันอย่างรุนแรงแล้วก็มีคลิปเผยแพร่ออกมาด้วยนะคะ
ไปดูคลิปต้นเรื่องนี้กันก่อนเลยค่ะ
มึงสนุกกูมากไหม ไอ้เจด มึงไม่ต้อง กูถามว่ามึงสนุกมากไหม มึงสนุกมากไหม มึงสนุกมากไหม มึงรู้จักกูน้อยไป

นี่คือคลิปต้นเรื่องคือก่อนที่เขาจะหายตัวไป
มันมีการทะเลาะกับภรรยาเขาเรื่องนี้แหละ

คือเหมือนภรรยาตามไปตบตีที่ทำงาน
ค่ะแล้วคือเขาก็หายตัวไปปริศนานะคะ
คนที่หายตัวไปเนี่ยชื่อว่านายเจษดายุทธ์ภาคเพียรอายุสามสิบเจ็ดปี
เป็นพนักงานขับรถขนส่งของบริษัทแห่งหนึ่งในพื้นที่อำเภอเมืองนครสวรรค์
ทีนี้พอมีปากเสียงกับภรรยารุนแรงตามคลิปเนี่ยค่ะ
ซึ่งเกิดขึ้นที่ที่ทำงานของฝ่ายชายด้วยนะคะ
ก็จะเห็นได้ว่าภรรยาเนี่ยคือทำร้ายร่างกายเขาด้วยนะด้วยความโมโห
หลังจากจับได้ว่าในเจษดายุทธ์เนี่ยไปมีกิ๊กสาว
จากนั้นค่ะหลังจากเกิดการทะเลาวิวาสกันขึ้นเนี่ย
นายเจษดายุทธขับรถไปจอดบนสะพานปิงวารีศรีสวรรค์แล้วก็หายตัวไป
ซึ่งเขาหายตัวไปตั้งแต่เมื่อวานนี้นะคะ
ล่าสุดเมื่อช่วงเช้าก็มีคนไปพบศพนายเจษฎายุทธเนี่ยจมน้ำอยู่ในแม่น้ำปิงแล้วก็ลอยมาแล้ว
ทางตำรวจเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ไปตรวจสอบค่ะแล้วก็ประสานนางปัทมาแป้นทองแม่ของนายเจษฎายุทธให้มาตรวจสอบ
ทันทีที่แม่เห็นศพค่ะโอ้โหปล่อยโฮเลยนะคะ
ร้องไห้ออกมาด้วยความเสียใจยืนยันว่าเนี่ยลูกชายของเธอแน่นอน
จากการตรวจสอบสภาพศพเบื้องต้นค่ะแพทย์บอกว่าเสียชีวิตจากการขาดอากาศหายใจจากการจมน้ำ
โดยแม่ของผู้ตายก็เศร้าโศกเสียใจอย่างหนักยังไม่พร้อมที่จะให้ข้อมูลใดๆเพิ่มเติมกับเจ้าหน้าที่นะคะ
แต่แม่ก็บอกว่าไม่ได้ติดใจสาเหตุการตาย ทางเจ้าหน้าที่ก็เลยส่งศพไปชนะสูตรอย่างละเอียดที่โรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์
ก่อนให้ญาติรับศพไปบำเพ็ญกุศลวันพรุ่งนี้อะค่ะ มีรายงานว่าตั้งแต่เมื่อวานจนกระทั่งพบศพเนี่ย
ตำรวจยังไม่เจอตัวภรรยานายเจษฎายุทธเลยนะคะก็เจอแค่หญิงวัยรุ่นที่เป็นกิ๊กกับนายเจษฎายุทธเนี่ย
อยู่ข้างแม่ของผู้ตายตลอดแล้วก็อยู่ในสภาพเศร้าศกเสียใจไม่แพ้กันนะคะ
ส่วนตัวภรรยานายเจษดายุทธแม้ตอนนี้ยังไม่พบตัวแต่ตำรวจบอกแล้วว่ายังไงต้องเรียกมาสอบปากคำ
เพราะว่ามันเป็นกรณีที่มีการทะเลาะวิวาททำร้ายร่างกายกันก่อนก่อนที่นายเจษฎายุทธเนี่ย
จะหายตัวไปอาจจะเป็นไปได้ว่าเกิดความน้อยใจจนคิดสั้นหรือเปล่านะคะ ค่ะ
ตอนที่เขาบอกว่าคือเหมือนกับครอบครัวได้รับแจ้งว่าไปเจอรถของเขาเนี่ยจอดอยู่ที่สะพาน
ก็ยังไม่ได้คาดคิดนะคะเพราะหาตัวไม่เจอตอนนั้น
ว่าจะกระโดดสะพานลงไปฆ่าตัวตายจริง